ท่านผู้ชมครับวันนี้วันอังคารนะฮะมีประชุมคอรมอ

ไม่ใช่เรื่องวาระคอรมอเพียงอย่างเดียวนะฮะ
ตู่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญ เดี๋ยวนี้บิ๊กป้อมนี่ตั้งแต่รักษาการนายกคนบอกแข็งแรงขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ท่านมีแบบประโยคเด็ดด้วยคุณผู้ชมต้องรอฟัง
เวลาถามเรื่องความแข็งแรงนี่แหละ นี่
เห็นไหมเดินไม่ต้องมีใครมาคอยจับคอยพยุงแล้ว ใช่
แต่ทีมงานก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่
คอยระมัดระวังให้มีเกาะไหล่นิดหน่อยตอนเดินขึ้นบันได
คึกคักดูแข็งแรงทีเดียว

คือ รอดูกันว่าตอนที่ท่านนั่งหัวโต๊ะ ประชุมครม.ในฐานะรักษาการนายกเนี่ย
บิ๊กป้อมจะนั่งเก้าอี้ตัวไหน บิ๊กตู่ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะมาร่วมประชุมไหม อืม
นี่ตอนที่มาดูนิทัศกาลต่างๆก่อนประชุมครมนะฮะ เอา
ไปดูบรรยากาศในห้องประชุมคอรมอหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ เป็นการประชุมครมครั้งแรก
หลังจากที่บิ๊กตู่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ นี่ฮะ พลเอกประวิตรตัดสินใจไม่นั่งเก้าอี้นายกนะฮะ
ยังนั่งเก้าอี้รองนายกตัวเดิมที่เดิม อ่านี่นะครับ ส่วนพลเอกประยุทธ์ มาร่วมประชุมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ค่ะ
ผ่านระบบ video conference นะฮะ ที่นั่งที่เดิมของพลเอกประยุทธ์
บิ๊กป้อมยังไม่มานั่งนะครับ นี่ฮะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะการประชุมคอรมอเนี่ยมีเรื่องสำคัญก็คือ
ที่ประชุมคอรมอเสนอให้ปรับปรุงคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี
โดยให้พลเอกประวิตร ที่รักษาการนายกมีอำนาจเต็มเหมือนนายกทุกประการ
คำสั่งเดิมเนี่ยระบุว่าเมื่อรองนายกตามลำดับ ที่คอรมอกำหนดกันไว้
ทำหน้าที่รักษาการนายก จะไม่สามารถแต่งตั้งโยกย้ายอนุมัติงบประมาณได้นะฮะ
คือถ้าจะทำเนี่ยต้องไปขอความเห็นชอบจากนายกก่อน
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ประชุมคอรมอ เลยเสนอแล้วก็แก้ไขปรับปรุงคำสั่งนี้
ให้รักษาการนายกไม่ต้องขอความเห็นชอบจากนายกที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ให้มีผลย้อนหลังไปถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า ที่พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกด้วยนะครับ
หลังประชุมครมเสร็จนักข่าวก็รอสัมภาษณ์พลเอกประวิตรนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ท่านคะท่านครับประชุมเรียบร้อยดีไหมรักษาการนายกวันนี้
โดยเฉพาะเรื่องการปรับคอรมอเนี่ยเห็นมีข่าวหรือว่ามีเสียงเรียกร้อง
ให้ปรับคอรมอเลยนะในช่วงนี้ ลองถามถามพลเอกประวิตรแล้วเนี่ย
ลองฟังท่านนะฮะท่านตอบว่าอย่างไรนะครับ
ยังไม่มีการปรับคอรมอ พลเอกประวิตรบอก
แล้วก็ยังไม่หมดภารกิจนะฮะ เสร็จจากประชุมครมพลเอกประวิตร
ไปให้การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจากมาเลเซียนะครับ
ที่มาเข้าเยี่ยมคารวะที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ

คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ทำเนียบมา
ท่านเดินเองหมดนะฮะมีช่วงขึ้นบันได ที่ท่านก็จะ เกาะบ่าของทางทีมรักษาความปลอดภัยนิดหน่อย
ก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว ก็ต้องระวังหน่อย อันนี้ดีแล้วนะฮะ อืมใช่ค่ะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ นักข่าวที่ทำเนียบก็อดสงสัยไม่ได้นะฮะ
ถามพลเอกประวิทย์บอกโอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้ท่านดูเดินคล่องขึ้นมาก
ท่านเหนื่อยไหมท่านไหวไหม ลองฟังนะฮะว่าบิ๊กป้อมตอบว่าอย่างไรนะครับ
ใช้ใจบันดาลแรง ใช้ใจบันดาลแรง ใจเลยมีแรง บันดาลแรง บันดาลแรงใช้ใจบันดาลแรง เออไม่ใช่ใช้แรงบันดาลใจใช้ใจบันดาลแรง ใช้ใจบันดาลแรง นี่ประโยคเด็ด

นักข่าวถามว่าเป็นยังไงเหนื่อยไหมเป็นรักษาการนายกมาสัปดาห์หนึ่งแล้ว
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่ต้องห่วงไม่เหนื่อย
พอถามกำลังใจดีใช่ไหมดูสดใสเดินคล่องเชียว
ท่านบอกเพราะใช้ใจบันดาลแรง ไม่ใช่ใช้แรงบันดาลใจ

โอ้โห วัยรุ่นบอกเฉียบ นี่
คมเลยคำคม
ดูยิ้มใช่ไหมเห็นไหมทุกผู้ชมครับ
ส่วนกรณีของพลเอกประยุทธ์ ที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ระหว่างรอคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของการดำรงตำแหน่งนายก

สารรัฐธรรมนูลให้ส่งคำชี้แจงไปได้ภายในสิบห้าวันนะฮะ
เรื่องนี้นะครับพลตรีวีระ โรจนวาทนะครับเป็นที่ปรึกษานายรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
บอกว่าจะเร่งทำคำชี้แจงให้เร็วที่สุดนะครับ

คาดว่าจะส่งได้ภายในสัปดาห์นี้
แต่คงไม่ทันการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูลในสัปดาห์นี้
ซึ่งประชุมวันพุธนะฮะ ยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่กังวลไม่ห่วงอะไรนะฮะ
จะชี้แจงไปตามข้อกฎหมายที่มีผู้ร้องเนี่ยร้องไป
จะส่งไปยังสารรัฐธรรมนูล